มาดูเรื่องดีของเกษตรกรกันต่อเลยนะคะครับ
มีแม่บ้านท่านหนึ่งเป็นแม่บ้านพลทหารนะคะ
สู้ชีวิตลาออกจากงานเพราะว่าลูกป่วย
แต่พอลูกป่วยอาจจะมีช่วงเวลาว่างเหมือนกันนะคะ
ก็เลยใช้เวลาว่างในการปลูกเมลอนขายค่ะ
ขายทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ
นี่เป็นเมลอนกลุ่มเมลอนไม่ได้ปลูกกันน้อยนะคะปลูกเป็นร้อยต้นเลยนะคะ
กำลังออกดอกออกผลรอการเก็บเกี่ยวค่ะ เป็นสวนเมลอนของคุณเบญจมาศสังคมณีนะคะ เป็นภร
ทหารในสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
หันมาปลูกเมลอนขายเป็นรายได้เสริม
หลังจากที่ตัดสินใจลาออกจากงานไง

ลาออกเพราะว่าต้องมาดูแลลูกที่ป่วยหนักค่ะ

ลูกไปสมัครเรียนกศนไม่อยู่เฉยนะคะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่ฟาร์มของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
ปรากฏว่าเกิดความสนใจ เรื่องของการปลูกเมลอนขาย ครับ
เนื่องจากเป็นผลไม้ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมค่ะ
รวมทั้งสำคัญเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
ก็ได้ปรึกษากับสามีนะคะก็เลยปลูกเมลอนขึ้นมาเป็นโรงเรือน
ซึ่งอยู่ภายในกรมทหารนี่แหละนะคะ
เมื่อขออนุญาตเสร็จแล้วก็เริ่มลงทุนสร้างโรงเรือน
สั่งซื้อเมล็ดพันธุเมลอนจากสหรัฐ
ก่อนที่จะนำมาปลูกช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ใช้เวลาสามเดือนเก็บเกี่ยวได้เลย

ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอ้โหเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้สองกิโลก็สองร้อยกว่าบาทสิ
ใช่ค่ะต่อลูกนะคะแล้วเขาปลูกเป็นร้อยต้นเลยนะคะ
ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาด
ลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้า
ตั้งแต่ลูกเมลอนนี้ยังไม่โตเลยนะคะ
ซึ่งก็ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญคือไม่ต้องมีหน้าร้านเลย
ถ้าของดีจริงตรงนี้อยากจะให้เกษตรกรรู้จัก
ปรับแล้วก็ศึกษาเรื่องของการขายผ่านอินเทอร์เน็ตมากขึ้นค่ะ